คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปนี้ไปแล้วนะคะ

พี่บุ๊คแล้วก็ไปชนท้ายเข้ากับรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีสามีเป็นคนขี่ภรรยาเป็นคนซ้อน
ภรรยาเสียชีวิตค่ะที่สามีเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นตำรวจไปรวบตัวคนขับรถเก๋งได้
แต่ใช้จังหวะที่ตำรวจเขาวุ่นหนีไป

เห็นตำรวจบอกว่าเตรียมที่จะออกหมายจับแล้วนะคะ

กดกด อื้อหือ

เปล่าเปล่าเปล่าเขาจะช่วยเข้าไปดู

ขับซ้ายสุดมาเร็วขนาดนั้น
นั่นมันคือไหลทางนะไม่น่าจะวิ่งได้แล้ว

ข่าวพี่บุ๊คเมื่อสักครู่ย้อนสอนทำคนอื่นตาย
นี่เมาแล้วขับทำคนอื่นตายแล้วเจ็บสาหัส
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่ม

ปักหมุดจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถนนรังสิตปฐุมธานีอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
คนก่อเหตุรู้แต่เพียงชื่อ
ชื่อว่านายพีรพลค่ะคุณผู้ชมพีรพล
ตำรวจนำตัวพีรพลไปสอบปากคำที่สพปากคลองรังสิต
ตอนนั้นยังไม่ได้สอบปากคำดีนะคะ
วัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนเลยปรากฏว่าวัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เมาแล้วขับแน่นอนแล้วหนึ่งข้อหานะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะช่วงนั้นตำรวจเขาก็ชุลมุนวุ่นวายนะคะ
กับการชนสูตรพลิกศพผู้ตายด้วย
ปรากฏว่าพีรพลคนนี้ หลบหนีไปตอนที่ตำรวจเขายุ่ง
ลูกชายของผู้เจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาบอกไม่สบายใจเลย
จนถึงตอนนี้ตำรวจในท้องที่สพปากคลองรังสิต
ยังไม่สามารถตามตัวพีรพลมารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำได้
เพราะฉะนั้นแล้วร้องขอความเป็นธรรม
ก็เลยส่งคลิปเมื่อสักครู่มาให้ทีมข่าวนะคะ

ทีนี้แฟนสาวของผู้ก่อเหตุ

ปรากฏว่าแฟนสาวนี่ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลย
อ้างแต่ว่าพีรพลคนก่อเหตุ

เอาล่ะคราวนี้ต้องถามใครต่อ

คนเจ็บเนี่ยเขาต้องนอนรักษาตัวแบบทุกข์ทรมานเนี่ยนะคะ ใช่ครับ

มีโอกาสไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทเนติรุ่งฟ้าแสงอรุณนะคะ

ให้ข้อมูลบอกว่าตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
รอผลจากแพทย์
ก็คือจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
อันนี้ในกระบวนการเราก็เข้าใจตำรวจ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

แต่สิ่งที่เป็นประเด็นเนี่ยคือตอนนี้เนี่ย

เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ในส่วนของทางทางการสอบสวนเองเนี่ยตอนนี้ขอแค่รอผลของแพทย์อย่างเดียวนะครับว่า ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาสาหัสหรือไม่นะครับเพื่อจะได้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ
ไม่กี่วันนี้นะครับ ในส่วนของทางผู้ต้องหายังไม่มีติดต่อเข้ามาเลยครับ
แล้วก็ได้ฝากทางทางแฟนสาวเขาเนี่ยให้ยังไงก็ขอให้พาตัวของของคุณพีรพลเนี่ยเข้ามามามอบตัวเสียนะครับ
ซึ่งในทางนี้เขาก็ยังยังไม่แบ่งรับแบ่งสู้ว่า

ก็ไม่เป็นไรทางตำรวจเนี่ยติดตามมาได้แน่นอนครับ

คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่รอคือรอผลจากทางแพทย์นะคะ
พนักงานเจ้าของคดีบอกว่ารอผลจากแพทย์
เกี่ยวกับอาการของคนเจ็บนะคะ
คือถ้าเกิดว่าได้รับการ ผลการชนะสูตรจากแพทย์แล้ว
ก็จะออกหมายจับนายพีรพลทันที
คาดว่าไม่น่าจะเกินวันอังคารที่จะถึงนี้
ก็คืออังคารหน้า นะคะส่วนศพของผู้เสียชีวิตนั้นทางญาติญาติ ใช่ฮะ
นำไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดนาบุญคลองหกธัญบุรีปทุมธานีแล้วนะคะ
แล้วก็ทราบว่าแฟนของผู้ก่อเหตุได้ไปร่วมงานศพด้วย
แสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้น พีรพลอย่าคิดว่าจะหลบหนีไปได้ตลอดนะคะ
ต้องขอบคุณคลิปจากพลเมืองดีด้วยนะที่ขับตามมา
แล้วก็บันทึกภาพไว้ได้ตัวเขาเองอยากไปช่วยนะ